เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีลูกค้าในร้านบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้

โอ้โหนี่ฮะ คลิปนี้ยาวประมาณสักสามสิบห้าวิ แต่เสียงปืนนี่ชัดมาก
ดูฮะนี่คนนี้ก่อนนี่แล้วอีกคนนึงขึ้นโต๊ะยิงเลย

เสียงปืนคือแทบไม่ถ้วนว่ากี่นัดกันแน่เนี่ย

โชคดีมากนะไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายจากกระสุนที่ยิงกันมานะฮะ
แต่มีคนเจ็บสองคน ค่ะ แต่เจ็บจากพวก เศษก้งเศษแก้วขวดแก้วอะไรพวกเนี้ย

แล้วก็จะเห็นกาดของร้านเนี่ยพยายามเข้ามารองับเหตุนะครับ
ลูกคงลูกค้านี่วุ่นชุลมุนวุ่นวายเลยนะครับ
นี่มีโค้งมีเครื่องด้วย
เจ้าของคลิปเนี่ยคาดว่าอยู่บนชั้นสองของผับตรงนี้เห็นไหมฮะ

ก็เลยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้แบบนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ

มีชายเสื้อลายดำยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วก็ชายเสื้อแดงที่ขึ้นบนโต๊ะแล้วก็กราดปืนจ่อยิงไปเนี่ยฮะ
รวมแล้วเนี่ยโอ้โห

นี่ฮะเพจบ้าข่าวไปเรื่อยเอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะ
นี่บ้านป่าเมืองเถื่อนหรือยังไร
แล้วบอกยิงกันในผับพิกัดนิคมลาดกระบัง
นี่ฮะบางคนบอกปืนมันหาง่าย
บางคนบอกไปเที่ยวต้องเอาปืนไปด้วยเหรอ
ค่ะแล้วพกปืนเข้าไปในสถานที่เที่ยวได้ด้วยเหรอคะ
เขาไม่ตรวจอาวุธตรวจอะไรกันก่อนเข้าไปด้านในหรือยังไง
เจ้าของร้านเขาออกมาชี้แจงแล้วนะเดี๋ยวรอฟังนะฮะ
นี่สบคเขาอนุญาตให้เปิดเทคเปิดผับสถานบันเทิงถึงตีสองเริ่มหนึ่งกรกฎาคมนะฮะ
ตอนนี้ให้ถึงเที่ยงคืนนะโอ้โหนี่พี่โอ้โหใส่กันแบบยับเลยนะฮะ
โชคดีมากไม่มีใครเจ็บใครตายไม่มีใครถูกยิงนะฮะ
เวลาในคลิปในเนี่ยตรงนี้ที่เขาถ่ายไว้ได้เนี่ยประมาณตีหนึ่งสิบห้านาที
นั่นคือเวลาที่ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุแล้วก็มาระงับเหตุด้วย
บอกมีเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาสชักปืนยิงกันหลายนัดมีคนเจ็บ
ตำรวจมาถึงเนี่ยร้านตรงนี้เป็นร้านอาหารกึ่งผับนะครับริมถนนฉลองกรุงนะฮะ
เขตลาดกระบังนะครับในพื้นที่กรุงเทพ มีผู้บาดเจ็บสองคนนะครับ
แต่เป็นบาดเจ็บจากพวกเศษขวดเศษแก้ว ไม่ได้ถูกยิง
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ร้านเกิดเหตุนะครับ ริมถนนฉลองกรุงย่านหนองจอก
นี่ตรงนี้เลยฮะได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าความจริงแล้วร้านแถวนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นร้านล้างรถ
ร้านนวดแผนโบราณก็มีร้านอาหารก็มี แต่ว่าสักสี่ทุ่มเขาจะปิดกันละนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยไม่มีใครทราบไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะ
แต่ร้านที่เขาเปิดเป็นลักษณะเป็นผับเนี่ยนะฮะเนี่ยร้านอาหารกึ่งผับเนี่ยเขาปิดมาหลายวันแล้วนะ
น่าจะปิดตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องนั่นแหละทางพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้บอก
วันนี้ไม่เปิดนะฮะ แต่นี่เห็นไหมฮะทางเข้านี่เขามีเขตปลอดอาวุธด้วยนะมีป้ายนะ
เรื่องของผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีห้ามเข้านี่ ปืนนี่เห็นไหมห้ามเลยเห็นไหมปืน
ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มจาก ข้างนอกออกมาข้างในออกมาข้างนอกอะไรพวกนี้นี่นะ
จากข้างนอกเข้าไปเนี่ย อันนี้ป้ายหน้าร้านนะครับ
ตำรวจสอนอฉลองกรุงบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปที่มีคนบันทึกเอาไว้ได้เนี่ย
สืบเนื่องจากกลุ่มที่มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันเป็นชายวัยรุ่น

มีการโต้เถียงกันทะเลาะกันแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป
ตำรวจหลังได้รับแจ้งเหตุก็รีบมาที่ที่เกิดเหตุนะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจบอกว่ามีผู้ก่อเหตุยิงปืนในคลิปมามอบตัวคนหนึ่งชื่อนายนาธีหรือว่าชื่อชื่อเล่นชื่อเอส
นายนาทีนามสกุลสมัครสมาน นี่ฮะแต่จากในคลิปนี่โอ้โห ไม่ค่อยสมัครสมานเลย อืม
มามอบตัวพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับเขาบอกว่าเขาทำไปเนี่ยเพราะต้องการยิงขู่คู่กรณี
หลังก่อเหตุคืนวันนั้นเขาบอกเขาหลบหนีไปก่อนนะแต่ตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้วเลยมามอบตัวกับตำรวจพร้อมกับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
แต่ในคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้จะเห็นอีกคนนึงนะครับที่ยิงปืนนะฮะ
แล้วมันมีเสียงปืนอยู่ด้านนอกด้วยนะไม่ใช่มีแค่ข้างใน
หนึ่งในผู้ที่ยิงเนี่ยตรงเนี้ยเขาชื่อเอสเขาบอกเขายิงขู่คนข้างนอก
ข้างนอกก็มีเสียงปืนเพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลตามตัวเพิ่มเติมนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เจ้าของร้านเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะ
ไม่ได้ปล่อยประละเลยให้คนมีเอาอาวุธเนี่ยเข้ามาในร้านเขานะ
แต่พวกนี้ไปเอามาจากข้างนอกหลังจากที่มีเรื่องกันเก็บปืนไว้ในรถแล้วก็วิ่งเข้ามาก่อเหตุ
นะเดี๋ยวเขาจะขอพูดตรงนั้นหน่อยนะแต่ว่าฟังชาวบ้านก่อนนะครับ
มีวินจักรยานยนต์รับจ้างในที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าร้านนี้เพิ่งเปิดเมื่อต้นปีนะครับปีหกห้า
ทำให้มีนักเที่ยวนะจากหลายที่นะทั้งคนในพื้นที่แล้วก็ต่างถิ่นเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะ
คนแน่นทุกวัน เช้าหลังจากคืนวันเกิดเหตุมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่านี่
เขายิงกันในร้านนะ แต่ไม่มีคนเจ็บ ตอนที่รู้ข่าวก็ตกใจเหมือนกัน
วันจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะเยอะ
วันธรรมดาไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็นพวกที่ทางอื่นมาเที่ยวกันด้วยว่าร้านเพิ่งเปิดใหม่
บางคนก็ไม่ใช่คนพื้นที่ก็มา
ครับผม มี
คุณลุงวัยห้าสิบแปดปีที่เห็นเหตุการณ์วันนั้นด้วยนะครับในคืนวันนั้นบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
แกขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวนั้นนั่นแหละนะแถวผับแห่งนั้น
ตอนนั้นเห็นนักท่องเที่ยวแบบวิ่งหนีตายแบบชุนละมุนวุ่นวายออกมาจากร้าน
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นรัวหลายนัด
ยังเรียกแบบเด็กในร้านเนี่ยให้มันหลบกันในข้างร้านเลย

คนที่ก่อเหตุลุงบอกว่าวิ่งออกมาข้างนอกร้านนะ
แล้วหยิบปืนในรถแล้วกลับเข้าไปในร้านแล้วก็ไปยิงในร้าน
ซึ่งโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บ
ลุงบอกเปิดร้านอาหารแถวนี้มาแปดปีนี่เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

มาเป็นร้อยอะหลบเข้าไปข้างในร้านก็มี หลบ มันรถมันเต็มมันหลบบังรถก็มี แล้วลุงก็บอกว่ามันยิงขึ้นมันยิงขึ้นฟ้าครั้งแรกมันยิงไม่รู้ครั้งแรกมันยิงเข้าร้านหรือเปล่าแต่ว่ารู้แต่ข้างหลังมันยิงขึ้นฟ้า

เรื่องการพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะนะครับ
ส่วนเรื่องที่ทางร้านตรวจอาวุธก่อนให้ลูกค้าเข้าร้านหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวต้องตรวจสอบขยายผลต่อ
ทางร้านที่เกิดเหตุนี่ฮะมีห้างมีหุ้นส่วนของร้านนะครับบอกกับเรานะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะขอชี้แจงอย่างนี้
ตอนที่เกิดเหตุร้านปิดแล้ว
เป็นช่วงที่ลูกค้ากำลังทยอยเดินออกจากร้าน
แล้วคู่กรณีที่ก่อเหตุเนี่ยไปมีเรื่องกันอยู่หน้าร้าน
มเหตุคือเรื่องจีบหญิงคนเดียวกัน
ก็มีฝั่งหนึ่ง วิ่งไปหยิบปืนจากรถที่จอดอยู่ด้านนอก
แล้วก็เอาปืนเข้ามาไล่ยิงคู่กรณีไล่ยิงจากข้างนอกจนมาถึงข้างใน
แล้วข้างในก็เนี่ยแหละฮะเป็นไปตามเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ทางหุ้นส่วนของร้านเนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านกันเนี่ยเขาบอก
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครมันชุลมุนวุ่นวายมาก
ทางกาดของร้านก็พยายามเข้าไปควบคุมสถานการณ์นะ
แต่คนก่อเหตุมีปืนมันก็ยากต่อการระงับเหตุ
ซึ่งก็โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิต
มีคนบาดเจ็บเล็กน้อยจากถูกจากการถูกเศษแก้ว

คือทางร้านเนี่ยเขายืนยันว่ามีมาตรการด้านความปลอดภัย
แล้วก็คัดกรองเรื่องของอาวุธก่อนเข้าร้านอยู่แล้วนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือร้านปิดแล้ว
ผู้ก่อเหตุไปเอาปืนมาจากข้างนอก
ร้านเขาก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก

นี่เขาตัดสินใจปิดร้านเองนะเขาบอก ค่ะ

ทางร้านเนี่ยมีพนักงานอีกสิบกว่าคน
พอร้านปิดไปก็ขาดรายได้
ทรัพย์สินในร้านก็เสียหาย
เขาก็ตามตัวคนก่อเหตุจะให้มารับผิดชอบอยู่เหมือนกัน
นี่ทางร้านเขาแจ้งมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือภาพมันน่าตกใจจริงนะพี่อุ๋ยอะไรกันดวนปืนกันแบบนี้นะคะ
คือดูตอนที่ยิงก็ไม่ได้สนใจเลยนะว่าจะโยนโดนใครหรือเปล่านะ ใช่ค่ะ
ถึงจะอ้างว่ายิงขึ้นด้านบนหรืออะไรก็ตาม